พูดถึงเรื่องของกวินธรรมสัจจานันท์กันก่อนนะครับหลังจากที่มีข่าวมาว่าเจ้าตัวค่อนข้างงง
กับการที่ไม่มีชื่อติดทีมชาติในชุดชัยนาคครับแต่ว่าล่าสุดนะครับ
มีการให้สัมภาษณ์พูดคุยผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ออกมาแล้วนะครับ
ระหว่างที่เจ้าตัวนั้นเดินทางไปพักผ่อนอยู่ที่มาริดประเทศสเปนนะครับ
ว่ามีความเป็นมืออาชีพพอนะครับที่จะยอมรับการตัดสินใจของสตาฟโค้ชครับ
ตองก็เดินทางนะครับไปเที่ยวที่สเปนนะครับ
ตัวว่าไม่เคยไปนะครับก็เดินทางไปกับ คุณเจมส์ลาลีก้านะครับ
เดินทางไปหาคุณเจมส์ฟราริกาที่นั่นนะครับเพื่อที่จะพักผ่อนมีเวลาประมาณ สามสี่ วันนะครับ
เพราะว่าลีกที่เบลเยี่ยมเนี่ยปิดนะครับในช่วงพักสเตจนั่นเอง
แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนะครับ
ความพร้อมในการเล่นเล่นลีกหลังจากที่บาดเจ็บกลับมาซ้อมได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้ว
ลงเกมอุ่นเครื่องแล้วด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของทีมชาติไทยที่ไม่มีชื่อติดในชุดชัยนาคครับ
แล้วก็มีข่าวว่าเจ้าตัวได้ออกอาการงงคือยอมรับนะครับว่างงจริง
เพราะว่าได้มีการแจ้งนะครับกับเจ้าหน้าที่ของสมาคมไปแล้วว่าร่างกายนะครับ
ตอนนี้กลับมาหายแล้วสมบูรณ์แล้วก็ ลงเล่นแล้วนะครับในทีมสำรองนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีชื่อติดรายการนี้แต่เขาเน้นย้ำว่าไม่มีดราม่าแน่นอน
เพราะมีความเป็นมืออาชีพพอกับการตัดสินใจของทีมงานสตาร์ฟ
ที่จะเลือกนักเตะไปติดทีมชาตินะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ
พร้อมกลับมารับใช้ชาติตลอดอยู่แล้วไม่ว่าจะมีชื่อหรือไม่มีชื่อก็ตามนะครับ
รับการตัดสินใจทั้งหมดนะครับก็พักไปนานกว่าสี่เดือนอย่างที่ทราบกันนะครับ
แล้วก็อาการบาดเจ็บตอนนี้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีการผ่าตัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ก็นี่ก็คือข่าวล่าสุดของทางกวินธรรมสัจจานันท์ที่ออกมาบอกให้แฟนๆได้ทราบกันแล้วก็เข้าใจครับ
ดังนั้นครับโปรแกรมเชียร์ทีมชาติไทยนะครับสำหรับศึกชัยนาครับก็ลุ้นกันต่อได้
มีนาคมนี้นะครับทีมไทยเจอกับจีนเจ้าภาพ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
แล้วก็ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับรอผลการแข่งขันของทีมไทย
ถ้าเกิดว่าชนะจีนก็จะเล่นในรอบชิงชนะเลิศ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
แต่ถ้าเกิดว่าแพ้จีนก็จะเล่นรอบชิงอันดับสามนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ
คู่นะครับที่จะลงเตะสัปดาห์นี้
โดยจะนำจอโทรทัศน์ ไปลงทุกสนามเพื่อทดสอบความเสถียรของสัญญาณและก็ความเสถียรของระบบต่างๆ
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่นะครับกำหนดกฎิกาการแข่งขันฟุตบอลต่อไปคือมันต้องผ่านมาตรฐานแล้วนะครับ
ส่วนสมาคมฟุตบอลก็ยังได้ขอความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่เคารพนะครับกติกานะครับทั้งเจ้าหน้าที่ทีมนะครับหรือว่าส่วนงานต่างๆด้วยนะครับ
รวมถึงพฤติกรรมของนักเตะเองนะครับต้องมีความเป็นมืออาชีพพอด้วยนะครับ
โปรแกรมโตต้าไทยลีกนะครับนัดที่สามมีเตะหนึ่งคู่วันนี้สองทุ่มนะครับ
ชนบุรีเปิดบ้านพบกับการท่าเรือก็เป็นโปรแกรมที่ถูกคู่
เพราะว่าชมบุรีออกสตาร์ทถือว่าดีนะครับในต้นฤดูการนี้ครับ
ฟอร์มค่อนข้างจะยอดเยี่ยมท่าเรือก็ถือว่าร้อนแรงเหมือนกันนะครับในช่วงการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ครับ